เอามาดูเรื่องแปลกนะคะที่ฉะเชิงเซาค่ะ
หมาเกิดใหม่มีตาเดียวกลางหน้าผากเลย
หน้าตาคล้ายเอเลียนเลยนะคะเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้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
คือคุณก็คิดไปหลายอย่างดิฉันก็เลยจะต้องรีบตอบ
เพราะเดี๋ยวคนจะสงสัยกันไปใหญ่เนี่ยนะคะเพราะว่าหน้าไม่ไปทางไหนเลย

ดิฉันดูเป็นสามสายพันธุ์ผสมกันทั้งไก่ทั้งหมาทั้งลิง
ได้นะสีใหม่เทเลทับบี้สีขาวเนี่ยนะคะ
ภาพภาพนี้นะคะถูกแชร์โดยเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าคุณปานน้ำทิพย์โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
หมาเกิดใหม่มีตาเดียวมีหงอนที่หน้าผาก
ปากคล้ายลิงไม่มีจมูกตอนนี้ยังไม่ตาย
อยู่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่คุณปานน้ำทิพย์เขาไม่ได้เป็นเจ้าของนะ
ก็มีการตามหาเจ้าของสรุปแล้ว
เฟซบุ๊กกลุ่มข่าวอุบัติเหตุทั่วไทยเขาโพสต์เลยค่ะ
เจ้าของหมาประหลาดตัวนี้ชื่อว่านายสมใจพุมมามั่น
อยู่บ้านเลขที่สองร้อยสามสิบสี่หมู่หกบ้านหนองปลือไม้แก้ว
และเขาก็เล่าด้วยนะบอกว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้
เกิดตอนสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เองค่ะสองกุมภาพันธ์
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเดินเข้าบ้านเห็นแม่หมามาออกลูกบนที่นอนของเขา
เขาก็เลยเดินเข้าไปดูอ้าวทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้ล่ะ
มีตาเดียวกลางหน้าผากเลยแถมมีเนื้อตาเนี่ยงอกออกมาคล้ายหงอน
พอดูไปที่ปากเอ้ามันคล้ายลิงอีกคือมันไม่ได้ยื่นออกมาเหมือนเจ้าหมาน้อยเนี่ยนะคะ
ไม่มีจมูกก็เลยเอาเจ้าหมาน้อยตัวนี้ใส่ตะก้าไว้
พอชาวบ้านเขารู้ค่ะเขาก็มาขอดูบอกว่าประหลาดดี
ตอนนี้มีคนติดต่อขอรับเลี้ยงแต่เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงไว้เองจนกว่ามันจะโต
แต่ในข้อแม้ว่าถ้ามันมีชีวิตรอดตอนนี้เจ้าของบ้านเขาก็เลยประสานสัตวแพทย์
เพื่อหาวิธีเลี้ยงเจ้าหมาน้อยตัวนี้ให้มีชีวิตรอดต่อไปนะคะ